ภาพข้างหลังพี่เบิร์ตนี่ต้องเบลอจริงฮะ

น้องเอาประทัดเอาพลุไฟ

เมื่อกี้ผมขอโปรดิวเซอร์
อย่างที่รู้กันคือโอ้โหนี่เราต้องวงไว้นะให้ดูว่าเป็นนิ้วนะ
ถ้าเกิดว่าไม่มีเส้นแดงนี่ไม่รู้เลยนะ

ข้อนิ้วตรงนี้มันหาย ไปหมดเลยอะคุณผู้ชมเออ
โอ้โหนี่ที่อุดรธานีครับ
มีคนเอาประทัดนะมาดัดแปลง

คนนึงเนี่ยที่อายุสิบแปดปีคนนี้หนักสุดเลยนะ
นี่คือมือของคนที่อายุสิบแปดปี
นิ้วมือขาดทั้งห้านิ้วครับ

เจ็บสามคนคนที่สองในอายุสิบสามปี

เมื่อสองตุลาคมที่ผ่านมาวันอาทิตย์

รวมกันรวมกันในกระปุกพลาสติก
พันเทปกาวจนแน่นครับแล้วก็ใส่ชนวนแล้วนำไปจุดเล่น
รอบแรกเนี่ยเขาเล่นคนเดียว จุดชนวนเอ้าระเบิดด้าน
มันไม่ระเบิดว่ะก็เลยมาดัดแปลงใหม่
คราวนี้ไปเล่นกันสามคนชวนเพื่อนมาด้วยเป็นเพื่อนรุ่นน้อง
ถือไว้ในมือจุดชนวนเดิมจากครั้งแรกซึ่งไหม้ไปแล้วนะ
ปรากฏมันตู้มทันทีเลยอะครับคนที่เจ็บนี่แหละ
ฝากไว้เป็นอุทาหรณ์ครับ ไปยังคนที่ชอบเล่นพลุเล่นประทัด
ให้ระมัดระวังอย่าไปดัดแปลงเองแบบนี้ อืม
เดี๋ยวมันจะระเบิดคามือได้นะครับโอ้ยขอให้น้องไม่เป็นอะไรมากนะฮะ